ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเรื่องของเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเนี่ยถ้าเอามาเล่าเป็นข่าวเมื่อไหร่ไม่เคยดีแน่นอน

คงจะเลือกบ้านหรูขนาดไหนก็ได้แต่เลือกเพื่อนบ้านไม่ได้
ครอบครัวนี้ค่ะคือเป็นสามีภรรยา
ผู้หญิงเนี่ยเป็นคนไทยแต่ผู้ชายเนี่ยเธอมีสามีเป็นชาวต่างชาติ
เล่าแบบนี้บอกว่าทนทุกข์แบบนี้มาหลายปีแล้วมีปัญหากับเพื่อนบ้าน
ด้วยเหตุว่าเพื่อนบ้านไม่ชอบหมา มันถึงขั้นกลายเป็นตบตีเท้าต่อยกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวลองไปดูสภาพสามีเธอแต่เดี๋ยวไปดูคลิปกล้องวงจรปิดตอนเกิดเหตุหน่อยค่ะ
โอ้โหนี่เป็นคลิปกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้
คือเป็นเหตุการณ์ความวุ่นวายนะคะคุณผู้ชมที่เกิดขึ้น
มันมีเรื่องของการทำร้ายร่างกายกันด้วยเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า
อย่างที่บอกค่ะนะคะนางสาวชนลดาอายุสี่สิบหกปี

เธออยู่ที่อำเภอกุมภาวะปีนะคะที่อุดรธานี
ถ้าเอาหลักฐานไปแจ้งความ
หลังจากที่สามีของเธอชื่อว่านายมาโกอายุหกสิบสี่ปี
ถูกทำร้ายร่างกายบอกว่าอะไร
เช้าวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา
สามีก็พาหมาออกไปเดินเล่นตามปกติก็เป็นประจำอยู่แล้ว
แต่ไปเจอเพื่อนบ้านเขาบอกว่าเป็นคุณลุงท่านหนึ่ง
แล้วไม่รู้ว่าไปสภาพไหนยังไง
สามีพาหมาไปเดินเสร็จกลับมาบ้านด้วย
สภาพที่มีแผลเต็มเลย
คุณดูดิคะสภาพหน้าของสามีของคุณชนลดา
เป็นแบบนี้ไม่ใช่แค่ขอบตาอย่างเดียว

ศีรษะน่าจะน่าจะแตกแล้วเลือดมันไหลลงมาเห็นไหมคะ
แล้วยังมีแผลตามแขนนี่ดูดิ
เลือดตกยังออกกันเลยอะตามใบหน้าก็อีกเพียบเลยนะคะ
คุณชนระดาเธอบอกแบบนี้เธอเจอแบบนี้เธอช็อกนะ

แต่อย่างที่บอกเพราะหลังจากนั้น
มันก็เป็นเหตุการณ์ตามในคลิปเพราะลูกชายของอีกฝ่ายนั้น
บุกมาหาเรื่องถึงที่บ้านแล้วมีการทำร้ายกันอีกด้วย
คุณชนระดาเล่าแบบนี้ว่าเธอเสียสุขภาพจิต
เพราะเพื่อนบ้านไม่ชอบหมานี่ตามคำกล่าวอ้างของเธอนะคะ

สามีเธอรักหมานะก็เลี้ยงเอาไว้ประมาณสี่ตัว
ทุกเช้าเป็นปกติก็จะจูงหมาออกไปเดินเล่น
แล้วก็จะเอาข้าวไปให้หมาจรจัดแถวนั้นด้วยค่ะ
เพื่อนบ้านเนี่ยอยู่อีกฝากหนึ่งของถนนไม่ชอบหมา
ด่าทอสามีของเธอที่เป็นชาวต่างชาติตลอดเลยว่า
คือไม่ให้พาหมามาเดินหน้าบ้านหรือมาผ่านหน้าบ้านเอาง่าย
เจอกันทีไรก็ถูกด่ายั่วยุต่างนานา
เคยถูกใช้หนังสติ๊กยิงใส่หมาแล้วก็สามีของเธอด้วยนะคะ
เธอเล่าแบบนี้ด้วยบอกปลายปีที่แล้ว
ตอนนั้นสามีก็พาหมาไปเดินเล่นเหมือนเดิม
ลุงคนนี้แหละค่ะขี่รถผ่านมาแล้วตะโกนด่าสามีของเธอ

แล้วคลิปเนี่ยคือมันจะมีการตะโกนด่าในลักษณะว่า
ถ่ายคลิปอ่าถ่ายทำไมอ่าแล้วก็ด่าเหมือนกับว่าไอ้บัฟฟาโลอะไรประมาณนี้
แล้วเธอบอกว่ามีการถอดกางเกงใส่ก้นใส่สามีเธอด้วยนะ เออ อืม
เป็นยังไงคุณผู้ชมลองดูแล้วกันที่เธอบอกมีคลิปหลักฐานนะคะ วันนี้ต้นข้าวไม่ได้มาโบสถ์ ใช่ยังใช่ ฮะ ยังมึง ฮะ
นี่เป็นคลิปเมื่อปลายปีหกสี่นะคะคุณผู้ชม
ทีนี้จนกระทั่งล่าสุดมันเกิดมาเป็นเรื่องถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน

บอกว่าเรื่องนี้เสียสุขภาพจิตจริง
ปีใหม่แล้วขอได้ไหมขอเพื่อนบ้านดีๆค่ะ
เจออะไรบ้างก็มายืนดักหน้าไม่ให้ผ่านไม่ให้เดินผ่านไปทางนั้น
อืมไม่เดินผ่านก็เลยว่าทำไมถึงไม่ให้เดินผ่าน
ก็คนไทยกับหมาคนไทยตัวอื่นทำไมเดินผ่านได้
ความรู้สึกมันก็ไม่อยู่เหมือนกันก็ดาวเหมือนกัน
เป็นไปได้ไหมว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเขาเห็นมาโก้เลี้ยงมาสุนัขจรจัด

เราก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่าย
เดี๋ยวต้องรออีกฝ่ายที่เป็นเพื่อนบ้านออกมาชี้แจงหน่อยว่า
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วหน่วยงานเนี่ยมีหน่วยงานกลางไหม
จะเข้าไปพูดคุยไกล่เกลี่ยกันได้ไหมนะคะ